หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ เกาะติดติดตามกันมาตลอด ครับ

อย่างที่พังงาที่อำเภอตะกัวป่าตลาดนัดบางเนียง
เกิดทั้งเพลิงไหม้ตอนประมาณตีสองกว่า
แล้วก็มาตอนประมาณเก้าโมงครึ่งก็เกิดเหตุระเบิด
เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยพยายามปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเต็มที่
ซึ่งตอนนี้บางจุดสามารถยืนยันได้แล้วนะคะ
อย่างเช่นที่พังงาเจ้าหน้าที่ยืนยันว่า
เกิดจากที่คนร้ายใช้ระเบิดชนิดแสวงเครื่องนั่นเอง

ซึ่ง อำนาจการทำลายเท่าที่ดูเท่าที่ดู
ก็ไม่น่าจะใหญ่มากไม่น่าจะเกินไม่น่าจะเกินหนึ่งกิโล ครับ
ส่วน หวังที่จะเอาชีวิตเลย
ก็มีโอกาสครับถ้าถ้ามีผู้คน
เพราะว่าสังเกตได้ว่า มันมีสะเก็ด

ถึงแม้ว่าเก็บไปส่วนหนึ่งแล้ว ลงไปก็ยังยังยังเจออยู่
คือเจอก็เหมือนลูกปลายของปืนลูกซองอะ
คือถ้าถ้าโดนก็จุดสำคัญก็ก็ตายได้แค่แค่แค่เม็ดเดียว นะครับ
กับจังหวัดอื่นๆที่เกิดเหตุระเบิดเนี่ยมันเป็นรูปแบบเดียวกันไหมครับ
หรือว่าคล้ายคลึงกันแบบไหนบ้างครับ อ่า
สิ่งที่บ่งชี้ได้ว่ามันมันมันน่าจะคล้ายกัน นะครับ
ก็คือแต่ละที่ไม่ว่าจะเป็นที่ที่ตรังที่หัวหินที่สุราษฎร์หรือที่พังงา
สิ่งที่ชุดดีแต่ละพื้นที่ตรวจพบนะครับในที่เกิดเหตุ
น่าจะชี้ชัดได้ว่าใช้โทรศัพท์ในการจุดระเบิดนะครับ
ส่วนการจุดระเบิดจะใช้วิธีการใช้บังคับจุดหรือตั้งเวลา
คือสรุปว่าโทรศัพท์รุ่นนี้คือไม่ใช้ซิมก็ได้ใช่ไหม?

ถ้าไม่งั้นก็ลองไปดูได้นะครับตั้งนาฬิกาปลุกก็สามารถตั้งได้เลย
ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ซิมการ์ด นะครับซึ่งสามารถจุดระเบิดได้
อันนี้เราพูดได้ไหมครับว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยทีมเดียวกันรูปแบบเดียวกัน
ตอนนี้ทีมสืบสวนกำลังพยายาม หาข่าวอยู่ครับตอนนี้ฟันธงไม่ได้
แต่สิ่งที่บอกเหตุก็คือความเชื่อมโยงของของคอนเทนเนอร์เหมือนที่หัวหินกับที่ตรัง
ซึ่งใกล้เคียงกันมาก นะครับเราเจอซัมซุงฮีโร่เราเจอไปบอมเศษของของท่อเหล็กนะครับ
เป็นไปบอม แล้วก็ ลักษณะอื่นๆใช้ลูกปลายเหมือนกันอะไรเหมือนกัน
ซึ่งใกล้เคียงกันมากแต่ยังยังชี้ชัดไม่ได้
แต่สิ่งที่ชี้ชัดก็คือระยะเวลาที่มันเกิด มันเกิดใกล้เคียงกันมาก
ซึ่งถ้าต่างทำพื้นที่ต่างทางทำมีความขัดแย้งในพื้นที่และทำเนี่ยผมว่าไม่ไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะใช่
น่าจะทำเป็นเป็นมีกลุ่มมีการ กำหนดกันว่าตรงไหนทำยังไงเวลาไหน
ไม่งั้นจะเกิดขึ้นในที่เดียวกันในต่างพื้นที่ในเวลาเดียวกันไม่ได้
ดูบรรยากาศกันบ้างนะคะคุณผู้ชมไปกันที่แหล่งท่องเที่ยวย่านเขาหลักจังหวัดพังงา
ก็ยังคงคับข้างไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ออกมาช้อปปิ้งแล้วก็รับประทานอาหารตามปกตินะคะ
ด้านฝ่ายปกครองอำเภอตะกัวป่าก็ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลพื้นที่อย่างใกล้ชิด
เพื่อสร้างความมั่นใจกับนักท่องเที่ยว รวมถึงสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะ
ส่วนความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในด้านการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่นั้น
เจ้าหน้าที่ก็ได้ประสานกับชมรมผู้ประกอบการหาดริ้นให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตา
รวมถึงคอยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว
พร้อมทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งในพื้นที่ให้พร้อมใช้งานได้ตลอดเวลาด้วยนะคะ